นายทัชพัฒน์เบนจสิริวัลประธานสโมสร
บอกว่ารู้สึกเสียดายที่แพ้ในการดวนจุดโทษ
แต่ก็ไม่เสียใจครับเพราะทุกคนทำเต็มที่แล้ว
ตอนนี้ขอมุ่งมั่นในเกมต่อไปคือ

ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพช่วงเดือนสิงหาคม

แต่ว่าในวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ทำให้เรา
ได้มีบทเรียนต่างมากมายนะฮะ
ซึ่งเป็นข้อดีนะฮะอย่างหนึ่ง
ที่เราจะกลับไปเล่นใน ลีกของประเทศไทยนะฮะ
รวมถึงนะฮะในทวนาเมนต์ที่จะมาถึงเร็วนี้
ซึ่งเป็นสโมสรโลกนะครับ
เราก็พยายามจะ ทำให้ดีที่สุดนะครับ
เพราะเรามีการเตรียมทีมที่ดีนะครับ